กันเรื่องแรกเลยค่ะเป็นเรื่องของครอบครัวของพี่ธัญญานั่นเอง

อย่างที่บอกไปว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีการเคลื่อนไหวในฝั่งของน้องนักศึกษาสาว
คู่กรณีของคุณธัญญาธัญเรศหรือว่าน้องอิงอิงนั่นเองนะคะ

อย่างที่บอกไปว่าได้รับการเปิดเผยจากทนายเจมส์นะคะ

โดนโซเชียลถล่มเละเลยนะฮะ
ก็ขอให้ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่กันไป
อย่ามายุ่งวุ่นวายในครอบครัวของเธอก็พอค่ะ

หลังจากน้องเนี่ยมีการปิดช่องทางโซเชียล

ล่าสุดน้องอิงอิงคัมแบ็คแล้วค่ะคุณผู้ชม
เธอกลับมาเปิดไอจีเป็นสาธารณะอีกครั้ง
แล้วก็มีการตอบโต้กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เธอด้วยนะครับ
อย่างข้อความนี้ค่ะเริ่มมาจากที่คนเข้ามาคอมเมนต์หาน้อง
ถามว่าเธอเธอเคยสืบประวัติเมียหลวงบ้างไหม
ฟ้องเงินจากสามีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเมียน้อยโดนไปยี่สิบล้าน
ถ้าน้องอิงอิงยังกรอบโกยจากสามีเขาได้ไม่มากพอ
อยู่เงียบค่ะไม่ต้องมีบทไปก่อนชีวิตจะได้สบาย
มีเงินใช้กินเที่ยวช็อปของแบรนด์เนมไปนาน
ชาวเน็ตสายเผือกเขารอเยาะเย้ยในวันที่น้องล้มนะคะ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยเก้าร้อยกว่าคนเลยนะ
แล้วก็มีการแสดงความคิดความเห็นไปในทิศทางเดียวกันอีกเพียบเลย
แต่ทีนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาบอกว่า
เขาฟังทนายเจมส์มานะที่ทนายเจมส์บอกเอาไว้นะคะว่า
ถ้าเมียหลวงรับรู้จะฟ้องเรื่องชู้ไม่ได้
ทีนี้ล่ะค่ะน้องอิงอิงก็เข้ามาตอบกลับว่า
ในความเห็นนี้นะบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณ

อะถูกเรื่องคุกคามเด็กก็ฟ้องไม่ได้ค่ะ
เพราะไม่มีประโยคไหนคุกคามเลย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามไปที่ทนายเจมส์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

เรื่องชู้เนี่ยฟ้องไม่ได้เพราะในกรณีนี้พี่ธัญญารับรู้อยู่แล้วนะ

แต่ในกรณีที่ส่งข้อความหาน้องลียา

เพราะถึงแม้ว่าข้อความจากน้องอิงอิงไม่ได้ข่มขู่คุกคาม

แต่ถ้าข้อความนี้มันสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

ธัญญาก็ยังสามารถฟ้องเรื่องคุกคาม
ตามพรบคุ้มครองเด็กได้อยู่นั่นเองค่ะ
หลังจากที่น้องอิงอิงปิดโซเชียลไปหลายวัน

เพราะว่าน้องตอบมาว่าอะถูก